เมื่อมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ประกบผู้หญิงจี้
ชิงทรัพย์หนึ่งร้อยและที่สำคัญขอจับหน้าอก
ขอจับของสงวนหน่อย นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนสักทุ่มครึ่งคืน
ที่ผ่านมาบริเวณหน้าโบสถ์คริสต์ถนนริมคลองชลประทานบ้านท่อนบ้านเลื่อม

หลังเกิดเหตุค่ะเข้าตรวจสอบพบผู้เสียหายนามสมมุติก็คือนางสาวเอ
วัย ยี่สิบห้า ปี เธอยังอยู่ในอาการตกใจอะนะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเธอเองเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านขายหนังสือ

ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับหอพักก็ใช้เส้นทางที่เกิดเหตุนี่แหละ
ก็คือถนนทางเรียบคลองชลประทาน
พอมาถึงช่วงสี่แยกแดงสะพานบ้านท่อน
สังเกตเห็นคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ย

แล้วก็พูดคำว่าจอด ถ้าไม่จอดถีบรถล้มนะ
กลัวว่าคนร้ายจะขโมยโทรศัพท์มือถือในตอนแรก
ก็เลยโยนโทรศัพท์ทิ้งไว้ที่พงหญ้าริมทางก่อน
แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะก็เป็นคนที่ลงมาเดินมาคุยกับเธอนะคะ
คือจอดรถเสร็จปั๊บทั้งคู่นะทั้งคนร้ายแล้วก็ผู้เสียหาย

สวมเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวหมวกกันน็อกสีดำสวมแมสด้วย
เขาเนี่ยนะคะเดินลงมาคุยโดยพฤติการของผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขามาจับแขนผู้เสียหายแล้วก็ขู่ว่าเอาเงินมา
เอาเงินมาเสร็จไม่พอค้นตามตัวผู้หญิงอะค่ะ
ล้วงไปเอาเงินที่กระเป๋ากางเกงของเขาเนี่ยของเธอเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
คือผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เสียเงินร้อยหนึ่งให้กับตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ

พูดต่ออีกว่าขอจับหน้าอกหน่อย

ไม่ใช่แค่หน้าอกอะสิ แล้วเอามือล้วงไปจับของสงวนของเธอด้วย
ลองฟังเสียงผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ
หนูบอกว่าไม่มีเงินหนูก็พยายามล้วงกระเป๋าให้เขาว่าไม่มีเงินหนูก็โยนโทรศัพท์ลงคลองไปค่ะ แล้วก็เราก็เอากระเป๋าให้เขาดูทุกอย่างเลยว่าเราไม่มีเขาก็ล้วงกางเกงข้างๆกางเกงเราเขาก็ได้ ค่ะล้วงกางเกงก็ได้เงินไปร้อย
ค่ะ ค่ะแล้วเขาก็เข้ามาล็อกคอเราจากจับแขนก็มาล็อกคอเขาบอกว่าขอจับนมหน่อย ค่ะแล้วเขาก็พยายามที่จะล้วงเข้าไปในกางเกงแต่ว่าพอดีมีพี่พลเมืองดีเข้ามาก่อนค่ะ ไม่ต่อ

ยังไปขอจับหน้าอกจับของสงวนเขาอีก

ผู้หญิงคนนี้เธอผู้เสียหายก็ยังคงตกใจอยู่

ดูสิคะบ้านเรือนชาวบ้านก็ไม่มี
หลังเกิดเหตุเธอก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็ให้ข้อมูลพยานหลักฐานเกี่ยวกับรูปภัณฑ์สันฐาน
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยได้เร่งติดตามคนร้าย